ส่วนความเคลื่อนไหวของพี่ตินบอดี้สลูน
ตูนบอดี้แลมขอบคุณที่แก้นะฮะออกมาแล้วนะฮะ
กับคุณก้อยรัชวินมาโพสต์อินสตาแกรมนะฮะ
หลังเจอดราม่าที่เขาบอกว่าทำไมพี่ตูนไม่ออกมา
ที่เขาได้รับผลกระทบนะฮะนี่เป็นภาพที่พี่ตูนบอดี้แลมนะครับ
หรือว่าคุณตูนอธิวรากับภรรยาสาวก้อยรัชวินเนี่ยออกมาโพสต์นะฮะ
เป็นภาพเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ชุด ควบคุมสัญญาณชีพ
ที่มูลนิธิเก้าคนละเก้าเนี่ยเขาเอามามอบให้โรงพยาบาล
เพื่อไปรักษาผู้ป่วยกลับไปสู้โควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ

ขณะนี้มูลนิธิเก้าคนละเก้าได้ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์
อุปกรณ์การศึกษาแล้วก็เงินบริจาคนะ
ให้แก่โรงพยาบาลกับหน่วยงานต่างรวมกว่าสิบแห่ง
ระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคน
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงเออนะฮะ
ความเห็นจากชาวเน็ตแบ่งเป็นสองส่วน
บางคนก็มาโอ้นี่ไงนี่ไงพี่ตูนเขาปิดทองหลังพระ
บางคนก็มาอนุโมทนาบุญมากมาย
แต่อีกหลายคนก็มองว่าทำไมช่วยแต่โรงพยาบาล
ไม่ออกมาช่วยคนและที่สำคัญทำไมไม่ออกมาเรียกร้องรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ถึงเรื่องการจัดหาวัคซีนให้มีคุณภาพมาให้ประชาชนหน่อยได้ไหม
อย่างที่ศิลปินที่เขาได้รับผลกระทบออกมาแสดงกันก่อนหน้านี้
ก็ยังคงถามถึงห่วงเวลานั้นอยู่ว่าทำไมถึงไม่ออกมา
เพราะบางคนเขามองว่าต้นต่อต้นเหตุของปัญหา
ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการที่ว่าไม่เอาวัคซีน
ที่มีคุณภาพประสิทธิภาพเข้ามาฉีดให้คนไทยสัก
พี่ตูนเป็นนายกเหรอตู่ตูนมันเป็นเพจนะ
เพราะฉะนั้นบอกพี่ตูนเองก็ไม่น่าจะทำอะไรได้อะ
แต่พี่ตูนทำให้เห็นแล้วทำมากกว่าพูด
คือไม่รู้ใครจะด่าอะไรก็ตามทีพี่ตูนเอาเงินของเก้าละเก้า
ให้การบริจาคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว